ทีนี้พาไปที่บางแสนชนบุรีเขาสามมุกเนี่ย

หยุดยาวที่ผ่านมาพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์

บอกคนไปเยอะมากจนต้องมีการจัดระบบ
จัดระเบียบการจราจรแล้วก็มีการปิดบางช่วงด้วยนะ

ถึงแม้กระนั้นก็ตามจะมีการจัดระเบียบเรื่องของการจราจร
แต่ก็มีรถที่ขึ้นเขาสามมุกไปทับลิงตาย
อีกแล้วนะคะชาวบ้านโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้า
บอกมันเศร้าใจเหลือเกินตัวนี้ค่ะมันตายนะคะ
ตอนนี้ประชากรลิงที่เขาสามมุกที่บางแสนเยอะมาก
คนที่เอาคลิปนี้ภาพนี้มาโพสต์เขาบอกว่า
ถ้าคุณไม่ได้มีความตั้งใจขึ้นไปบนเขาสามมุก
เพื่อที่จะไปให้อาหารมันขับไปแค่อยากจะไปเล่นเนี่ยนะคะ
คุณขับไปได้แต่คุณต้องระวังหน่อย
ไม่ใช่ว่าเออคิดว่ามันเป็นสนามแข่งรถ
หรือถ้าเกิดว่าไม่ได้ขึ้นไปแล้วตั้งใจจะไปให้อาหารมัน

ได้มีการโพสต์ภาพนี้พร้อมกับขึ้นแคปชั่นระบุบอกว่า
สดร้อนเลยครับมีรถ มีรถทับลูกลิงตายอีกแล้ว
ฝากคนขับรถรอบเขาสามมุกขับรถด้วยความระมัดระวัง
เพราะลิงเนี่ยมันสนมากวิ่งไปมาเต็มถนนโปรดลดความเร็ว
และระมัดระวังให้มากขึ้นด้วยครับ
ล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้นะคะสักประมาณช่วง สิบแปดนาฬิกาค่ะ
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่เขาสามมุกที่ชนบุรีนะคะ
เป็นวันหยุดวันสุดท้ายมีนักท่องเที่ยวขึ้นไปอยู่
คุณดูสิไม่ทันขัดคำเลยนักท่องเที่ยวขึ้นไปเยอะมากนะคะ
บางคันเนี่ยขับรถด้วยความเร็วไม่มีการชะลอด้วย
ทั้งที่ว่ามีฝูงลิงเป็นจำนวนมากอยู่กลางรอบเขาสามมุก

ลิงเนี่ยมันตั้งใจมารอรับอาหารจากนักท่องเที่ยวที่ใจบุญใช่ไหมฮะ

เพราะฉะนั้นคุณขึ้นไปเนี่ยคุณขับรถเนี่ยชะลอด้วยนะคะ
ลิงมันไม่รู้หรอกเอาจริงใช่ไหมนะฮะ
จากการสอบถามคุณแป้งฝุ่นเป็นยูทูปเบอร์ชื่อดัง
ที่เขาชอบทำเสียงเรียนแบบนักการเมืองที่เดินทางไปเที่ยวบอกว่า
อยากฝากถึงนักท่องเที่ยวทุกคนที่เดินทางมาที่เขาสามมุก
หากไม่ให้อาหารลิงอย่าขึ้นมาเลย
เนื่องจากประชากรลิงตอนนี้เยอะมาก
อีกทั้งในช่วงวันหยุดเนี่ยรถก็จะเยอะมากกว่าปกติ
ลิงก็เยอะด้วยคือรถก็เยอะลิงก็เยอะนะคะ
อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุรถอาจจะไปเหยียบลิงได้
เท่าที่ทราบข่าวภายในหนึ่งเดือนนะคุณแป้งฝุ่นบอกว่า
เกิดเหตุกับลิงไปแล้วหลายตัว
ก็อยากให้คนที่ใช้รถขับรถช้าลงหน่อย
เพราะที่นี่ไม่ใช่สนามแข่งรถนะคะ
ต้องรู้ว่าในพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ของลิงเขานะคะ
ส่วนคุณราตรีทองเต็มอายุหกสิบปี
เป็นแม่ค้าขายอาหารลิงอยู่บนเขาสามมุกบอกว่า
หลังจากที่ทราบข่าวว่ามีรถเหยียบลิงตายอีกแล้ว
รู้สึกไม่สบายใจค่ะรู้สึกเสียใจ
เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่วอนขอร้องขอนักท่องเที่ยว
ก็คืออยากให้นักท่องเที่ยวขับรถเบาหน่อย

พยายามดูลิงหน่อยนะคะเพราะมันไม่รู้เรื่อง

บนเขาเนี่ยตอนนี้เห็นบอกว่ามีลิงถูกเหยียบตายบ่อยมาก
ตอนนี้ไม่มีพ่อค้าแม่ค้าขึ้นไปดูให้แล้วนะคะ
คือปกติเมื่อก่อนที่ฉันเรียนมบูใช่ไหมบูรพาบางแสนขึ้นไปเนี่ย
พ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารให้ลิงก็จะเยอะกว่านี้

จากขายจากขายของด้วยแล้วเนี่ยเขาก็จะช่วยดูรถกันรถ

หน้าอะไรอย่างนี้เขาจะคอยเตือนคอยบอก
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าก็น้อยลงไง
แต่ทีนี้คนขับรถขึ้นไปเที่ยวก็ต้องระมัดระวังด้วยนะฮะ